รวมไปถึงภาพล่าสุดค่ะที่เธอถ่ายคู่กับสามีคุณแมททิวนะคะ
ด้วยการที่ไปร่วมงานแต่งงานสุดหรูที่ประเทศอินเดียค่ะ
เป็นคู่รักสุดหวานที่แม้จะแต่งงานมีทายาทตัวน้อยออกมาอวดความน่ารัก
แต่ความสวีทของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างลีเดียสรรรัตน์
และแมททิวดีนก็ไม่ลดน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว
ล่าสุดเพิ่งจะควงคู่กันไปร่วมงานวิวาสุดอลังการของเพื่อนสนิทที่ประเทศอินเดีย
ซึ่งงานนี้ได้เห็นทั้งคู่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมไม่แพ้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมของดินแดนภาระตะ
พร้อมทั้งโพสต์ภาพบรรยากาศของการทำพิธีมงคลต่าง
ให้แฟนได้ติดตามผ่านอินสตาแกรม
และถึงแม้ทริปนี้คุณพ่อคุณแม่จะควงคู่กันไปสวีทเพียงสองคน
แต่ก็อดคิดถึงลูกชายตัวน้อยน้องดีแลนด์ไม่ได้ค่ะ

คือไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเพื่อนที่แบบโตมาด้วยกัน

ก็เขาก็จัดที่อินเดียเลยสามวันห้างานค่ะมันจัดเต็มมากอะคือเวลาเวลาเป็นงานแต่งของอินเดียอย่างเงี้ยเขาก็เสื้อผ้าการเต้นการ
แบบโชว์หรือว่าอะไรต่าง decoration ต่างของงานเนี่ยเขาจะจัดแน่นจัดเต็มมาก
แล้วมันคือไปอยู่ที่แล้วเราสนุกอะ

แต่ก็ถือว่าเราได้ไปสวีทกับคุณสามีบ้างสามวัน

นอกจากแฟนๆจะได้ชื่นชมความสตรองของคุณแม่คนสวย

ส่วนตัวแล้ว งานในวงการบันเทิงก็ยังคงมีให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ทั้งทางหน้าจอโทรทัศน์รวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ใช้เวลาไม่นานนัก
เนื่องจากช่วงนี้สาวลีเดียต้องให้นมลูกชายตัวน้อยด้วยตัวเอง
ส่วนแพลนจะมีทายาทคนที่สองเจ้าตัวเผยว่า
ขอทิ้งระยะให้น้องดีแลนด์โตขึ้นอีกหน่อย
แต่หากจะให้มีถึงสี่คนตามความตั้งใจของคุณสามี
คุณแม่คนสวยออกตัวเลยว่าคงจะไม่ไหวค่ะ

ถึงแม้ว่าจะมีเบบีตัวน้อยแล้ว
แต่ว่าความหวานของคุณพ่อคุณแม่นี่ไม่น้อยเลยนะคะ

ใช่รวมไปถึงความสวยความสตรองของคุณแม่ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะ
ความออร่ามากยิ่งขึ้นไปอีก โอ้ใช่แต่วิ่งสวยอยู่เลยนะ ใช่แล้วน้ำหนักลดฮวบฮวบเลยคุณ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริง
รื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป